คือการสั่งย้ายผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวานนี้

แต่ก่อนที่จะมีการสั่งย้ายเนี่ย
มีรายงานข่าวว่าทางตำรวจสอบสวนกลางนะครับ
ได้ทำบันทึกไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้เหตุผลเกี่ยวกับสาเหตุที่จำเป็นต้องขอให้สั่งย้ายออกมาจากพื้นที่
มีรายงานข่าวแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับว่า
สาเหตุที่จำเป็นต้องขอให้ย้ายผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีออกจากพื้นที่เนี่ย
เนื่องมาจากการทำสำนวนคดีตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะฮะ
ตั้งแต่ที่สพเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยนะครับ
วันที่ครูปรีชาไปพบ พนักงานสอบสวนที่เป็นร้อยเวรทำหน้าที่อยู่ในวันนั้น
คือวันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบนะฮะ

ตำรวจยศร้อยตำรวจเอกนะครับที่ได้เจอกับครูปรีชาในวันนั้นได้บอกว่า
เดี๋ยวเราจะมีไทม์ไลน์ไล่เลี้ยงท่านดูด้วยนะครับเป็นหัวข้อต่างนะฮะ
ร้อยตำรวจเอกคนนั้นบอกว่าครูปรีชาได้มาแจ้ง ตอนประมาณสองทุ่มครึ่งของวันที่สองพฤศจิกายนสองพัน
สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ซื้อมาจากนางสาวรัตนาพรหมายเลขห้าสาม
ถูกรางวัลที่หนึ่งได้หายไปนะฮะ
จึงมาขอลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะครับเพื่อจะเอาหลักฐานไปติดต่อกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เขาก็รับลงบันทึกประจำวันเอาไว้ให้
หลังจากนั้นอีกประมาณสองวันร้อยตำรวจเอกที่เป็นผู้รับแจ้งความคนแรกคนนี้นะฮะ

ใช่ระดับปฏิบัติการนะฮะก็บอกว่าครูปรีชาเนี่ยก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งบอกว่าทางกองสลากบอกว่าตรวจไม่ได้ว่าใครมาขึ้นเงิน
เอาแค่ใบลงบันทึกประจำวันไม่พอต้องมีพวกปากคำพยานมีเอกสารหลักฐานอะไรพวกนี้มาด้วย

ตำรวจสพเมืองกาญก็เลยติดต่อไปยังพยานที่ครูปรีชาบอกคือนางสาวรัตนาพรและนางสาวพัชริดาซึ่งเป็นผู้ค้าสลากให้มาให้ปากคำ

นะครับซึ่งทั้งสองคนก็มาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาไว้นะฮะตอนนั้นคดีอยู่ที่สภ.เมืองกาญนะครับโดยบอกว่านางสาวรัตนาพรเนี่ยได้สอบถามหาเลขสลากที่ลงท้ายด้วยสองหกจากเจ๊พัดนะครับเจ๊พัดบอกว่ามีสองสองหก สามสองหกแล้วก็เจ็ดสองหกนะครับก่อนที่เจ๊บ้าบินจะขอซื้อ สลากที่ลงท้ายด้วยเจ็ดสองหกไปอ่านะฮะบอกว่าจะเอาไปให้ครูปรีชา แล้วก็อ้างอิงถึงบุคคลที่มี อืม
มาติดต่ออย่างเช่นอาจารย์แดงก็มาเห็นก็จะขอซื้อต่อที่ลงท้ายด้วยเจ็ดสองหกแต่ว่าไม่ได้ให้เพราะว่าบอกว่าจะให้ครูปรีชาแต่ทั้งหลายทั้งปวงที่ให้ปากคำครั้งแรกสุดเลยเนี่ย พูดแค่เจ็ดสองหก ไม่ได้บอกว่าข้างหน้าคืออะไร นะครับแล้วหลังจากนั้นร้อยตำรวจเอกนายนี้บอกว่าก็ค่ะ อืมมี ผู้ที่เป็นหัวหน้าอีกทีนึงเป็นยศพันตำรวจโท ได้มาทราบเรื่อง ก็เข้ามาดูว่าเอ้ยเกิดอะไรยังไงขึ้นแล้วก็มีการ ค่ะ
ส่งต่อเรื่องนี้ไปยังตำรวจยศพลตำรวจรีเป็นตำรวจใหญ่ในจังหวัดกาญจนบุรีแล้วตำรวจนายนี้ยศพลตำรวจรีก็เรียกให้นำสำนวนไปให้ตรวจหลายครั้งที่บ้านพักและที่ทำงานมีการสั่งการด้วยวาจาให้ทำการสอบสวนพยานปากต่างแล้วทำให้สำนวนทั้งหมดมันกลมกลืนกันนะสั่งด้วยวาจานะค่ะและหลายครั้งมี
การแก้สำนวน ประเด็นก็คือร้อยตำรวจเอกนายเนี่ยบอกว่าได้มีการแก้ไขบันทึกคำให้การหลายครั้ง

แล้วทุกครั้งที่มีการแก้ไขเนี่ยมีตำรวจยศพันธ์ตำรวจโทกับพลตำรวจตรีรับรู้รู้เห็นทุกอย่างเลย

ดังนั้นตำรวจที่เป็นยศแค่ร้อยตำรวจเอกเป็นลูกน้อง

ก็เลยต้องทำตามคิดว่าตัวเองทำถูกต้องตามกระบวนการทุกอย่างแล้วเพราะว่านายรู้
นายรู้ทุกอย่างแต่กระบวนการเปลี่ยนแปลงต่างเหล่านี้ทางกองปราบเขามองว่ามันไม่ใช่
ที่สำคัญก็คือร้อยตำรวจเอกนายนี้ที่เป็นคนทำคดีเนี่ยบอกว่าทุกครั้งที่มีการแก้สำนวนเปลี่ยนสำนวนเพิ่มเติมแก้ไขอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ให้ยึดวันที่เดิมก็คือวันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบกับสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบ คือแก้ตอนหลังแต่ให้ยึด เหมือนกับให้ปากคำครั้งแรกก็ให้แบบนี้ ค่ะ
คือแก้ล่าสุดเนี่ย สิบ ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบ ค่ะ แต่ดันไปลงวันที่สอบปากคำเป็นวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ คือย้อนกลับไปทำไม อ่า ครับ
คือทำไมไม่ลงสิบธันวาคมที่แก้ไขล่าสุด
แต่ไปย้อนเป็นอ้าวสามพฤศจิกายน

ครั้งแรกสุดเขาก็ให้ปากคำแบบนี้นี่แหละ

มันกลมกลืนกันไม่มีอะไรที่ต้องสงสัยเลย

แล้วที่สำคัญก็คือหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ
เมื่อมันมีกรณีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ
ก็มีการย้ายสำนวนคดีไปที่
กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด

ซึ่งตำรวจนายนี้บอกว่า

ว่าพยงพยานสำนงสำนวนต่างนานาเนี่ย

ตำรวจทั้งสองนายที่เป็น

แถมยังมีการสั่งให้ไป
อายัดเงินของ
ร้อยตำรวจโทจรูลที่ถูกรางวัลไว้ด้วย
นะครับนี่มีการอายัดเงินด้วยนะครับ
และเมื่อไปถึงภาคเจ็ดแล้วนะครับ

เมื่อประมาณกลางเดือนมกราคมสองห้าหกหนึ่งนะฮะ
พนักงานสอบสวนของภูทรภาคเจ็ด
ได้ตกลงกันว่าจะส่งซองพลาสติก
บรรจุสลากซึ่งมีลายมือ

เพื่อไปตรวจพิสูจน์ว่าเป็นลายมือของ
นางสาวพัชริดาหรือไม่

และตำรวจที่ทำคดีคนนี้

บอกว่าเก็บไว้ในลิ้นชักโต๊ะทำงานแต่

ลิ้นชักโต๊ะทำงานถูกรื้อค้นค่ะ
ซองพลาสติกนี้หายไปนะคะ
ร้อยตำรวจเอกนายนี้ก็ไปหารือกับผู้บังคับบัญชา

ให้ยกเลิกการตรวจพิสูจน์ซองพลาสติกนี้
เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะมันน่าแปลกใจอะ

ไม่ได้มีการลงบันทึกการประชุมเอาไว้ด้วย
ถึงแม้ว่าจะโอนมาที่ภาคเจ็ดแล้ว
แต่ว่าสำนวนยังอยู่กับร้อยตำรวจเอกนายนี้นะ
แล้วร้อยตำรวจเอกนายนี้เนี่ยก็พยายามชี้แจงในที่ประชุม
เกี่ยวกับเรื่องของการสั่งแก้ไขสำนวนหลายต่อหลายครั้ง
แล้วก็ไม่ได้มีใครทักท้วงในประเด็นนี้เลย

แล้วเมื่อตอนที่ร้อยตำรวจจรูนนั้นถูกอายัดเงินไปแล้ว
ร้อยตำรวจโทจรูลก็ได้มีหนังสือแจ้ง
ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจถอนอายัด
ไม่เช่นนั้นจะดำเนินการตามกฎหมาย

แล้วอยู่ดีพอไปสารจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
เพื่อไปปรึกษาหารือเรื่องอำนาจการอายัดบัญชี

ก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งชื่อกุ้ง

แล้วก็มาอ้างว่ารู้จักกับกลุ่มพยานมาหลายสิบปี

ในวันที่นายปริชาไปซื้อสลากจากนางสาวรัตนาพร
แล้วก็มีการสอบถามข้อเท็จจริงอะไรกันแบบนี้นะครับ

แล้วก็เลยมีการสั่งมาทางวาจาอีกว่า
เอ้างั้นก็ไปแก้เพิ่มในสำนวนสิ

ที่ว่าให้แก้สำนวนทางวาจานะครับ
เขาก็ต้องไปแก้ไปเพิ่มสำนวนก็คือเพิ่มพยานที่เป็น
คนชื่อกุ้งเข้าไปที่เป็นเจ้าหน้าที่ศาล
ค่ะก็คือนางดุษฎีถิ่นทุ่งทอง
อ่าเนี่ยอันนี้เขาก็ไล่เรียงมานะฮะที่ทางตำรวจสอบสวนกลาง
เขาไล่เรียงมาแล้วก็สรุปเป็นบันทึก

เป็นพฤติกรรมเชื่อมโยงของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการ
แก้ไขเปลี่ยนแปลงคำให้การ
ของผู้ที่อยู่ในคดีนี้คดีหวยสามสิบล้านบาท
เพื่อขอให้ย้ายผู้บังคับการ

ออกจากพื้นที่ก่อนเพื่อความเป็นธรรม
ต่อการดำเนินคดีกันต่อไป

ก็ได้บอกกับทีมสอบสวนของกองปราบว่า
อ่านสำนวนก่อนที่จะมีการแก้ไขแล้ว
ทุกปากพบว่ามันไม่สอดคล้องกันเลยค่ะ
ก็เลยให้ร้อยตำรวจเอกที่ทำคดี

สอบพยานให้มันสอดคล้องกัน
แล้วก็มายืนยันว่ามีการแก้ไขคำให้การ
ทั้งของครูปรีชาทั้งของเจ๊บ้าบินทั้งของเจ๊พัด
หลายครั้งจริงพอกองปราบเขาตรวจสอบ
ย้อนกลับไปดูมันแก้มาหลายครั้งหลายหน
แล้วก็ข้อมูลมันไม่ตรงแล้วก็ไม่สอดคล้องกันเลย

เหมือนกับว่าครั้งแรกสุดก็ให้การกันอย่างนี้นี่แหละ
แต่ทั้งที่มันเป็นคนละวันกันนะ
กับการสอบปากคำล่าสุดเนี่ยนะคะ